ท่านผู้ชมครับตอนนี้ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ
ใช่ค่ะ รถขนส่งสาธารณะท่านก็ต้องใส่นะครับ
มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่กระเป๋ารถเมษายสี่สิบ
ธันวาคมช่วงหกโมงเย็น
กระเป๋ารถเมย์ไปเตือนคุณป้าคนหนึ่งที่ขึ้นมาแล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัย ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นไปดูฮะ มึงจะได้ออกทีวีด้วย
นี้ละ

มึงก็อย่าเก่ง มา พระเจ้าไม่ให้มึงอยู่เว้ย แต่เชื่อว่า
มีแบบถุ้ยอะไรอย่างนี้ด้วยอะ
ตรงถุยก็น่ากลัวไม่ใส่หน้ากากก็น่ากลัวแล้วนะ
ถูกต้อง ไอ้ตอนถุยยิ่งน่ากลัว

คือที่มาที่ไปก็ยังไม่ชัดเจนอะไรมากกว่านี้นะครับ
แต่เอาเป็นว่าผู้โดยสารคนนี้เนี่ย
คือบางคนก็บอกเอ๊ะแกสติอะไรไม่ค่อยดีหรือเปล่า

แต่ถ้าสติไม่ดีหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
สิ่งสำคัญก็คือคือญาติต้องดูแลแล้ว

พอเขาเตือนอะไรไปเนี่ยโอ้โหคุณด่า